เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
การไฟฟ้านครหลวงได้จัดกิจกรรมเปิดตัว
สำหรับการค้นหาสถานีอัดประจุรถยนต์ไฟฟ้า

โดยแอปนี้ยังช่วยเก็บประวัติการใช้งาน
และคำนวณอัตราการประหยัดได้อีกด้วย
สิ่งที่เราทำก็คือแอปพลิเคชันเพื่ออำนวยความสะดวกให้เอกชนมาใช้ แล้วก็ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์
ชน์มากที่สุดก็คือประชาชนผู้ใช้แอปพลิเคชันของเรา สิ่งที่เราจะทำก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีรถยนต์ไฟฟ้า
เราก็จะเพิ่มเราก็จะจัดเตรียมพลังงาน
ไฟฟ้าไว้ให้เพียงพอต่อ
การใช้งานของประชาชนนะครับ ภายในงานยังมีการจัด
สัมมนาการเตรียมความพร้อมการติดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าให้กับประชาชนที่สนใจ
เพื่อเตรียมพร้อมรองรับการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า

ประเทศไทยจะมีรถยนต์ไฟฟ้าใช้ถึง หนึ่งล้านสองแสน คัน